คุณผู้ชมต้องบอกว่ารสลินถูกใจสิ่งนี้

แล้วปรากฏว่าไปเจอเหตุการณ์ซึ่งหน้าก็คือ
สามีหึงภรรยาจับภรรยาเป็นตัวประกัน
ในขณะที่ตัวเองก็สวมใส่จีวอนแล้วค่ะ
จีวอนปลิวเลยค่ะวิ่งตามพร้อมกับปืนลูกซอง

คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยนะคะ
หลวงพี่สไลด์ปืนแล้ว สไลด์แล้ว ไปเลย เออกูโทรไปหาตั้งแต่เช้า ไม่มี หลวงพี่สไลด์ปืนแล้วคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่เป็นการซ้อนแผนหรือวางแผนให้บวชเป็นพระ

แบบนี้นะคะไม่ใช่

แล้วท่านก็ยังเป็นตำรวจอยู่ท่านมาบวช

แล้วปรากฏว่าไปเจอเหตุการณ์ซึ่งหน้า

หึงภรรยาไปง้อขอคืนดีไม่สำเร็จค่ะ
จับตัวภรรยาเป็นตัวประกัน
ท่านก็บอกว่าแหมจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์สันติราชมันมาเต็มเปี่ยม
ก็เลยต้องทำแบบนี้ค่ะ
ปกติเราจะเห็นตำรวจใส่ครึ่งท่อน
ใช่ อันนี้ไม่มีชุดตำรวจเลยแต่ปฏิบัติหน้าที่นะ
เออคือเป็นเหตุการณ์เนี่ยเริ่มต้นจากแบบนี้ค่ะ
เล่าให้ฟังมีผู้ชายคนหนึ่งซะอายุสักประมาณห้าสิบปี
เกิดอาการหึงหวงภรรยาทะเลาะวิวาดกันสุดท้าย

ทีนี้ตำรวจสพกรกพระที่นครสวรรค์เนี่ย
เขาก็เลยใช้วิทยุสื่อสารก็คือวอลเรียกหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ในพื้นที่ให้ช่วยหน่อยมาช่วยระงับเหตุ
ส่วนพระที่อยู่ในคลิปเนี่ยความจริงก็คือ

ขณะนั้นท่านเองกำลังบวชศึกษาธรรมะอยู่
พอได้ยินเสียงวอเรียกเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้โหสันทัศยานความเป็นตำรวจ
มันมาเต็มเปียบไงก็เลยออกไปช่วย
กลายเป็นภาพที่เห็นพระถือปืนลูกซอง
จีวอนปลิวสวัยวิ่งไปที่จุดเกิดเหตุ
และปืนกระบอกนั้นไม่ใช่ของพระท่านนะคะ
ของคนร้ายของตัวสามีที่ลืมทิ้งไว้
ท่านก็เลยเอามาใช้เป็นอาวุธ
หนึ่งป้องกันตัวสองพยายามที่จะไล่ล่า

ตั้งใจจะให้สามีปล่อยตัวภรรยานั่นแหละ

สามีถูกตำรวจเกลี้ยกล่อมได้สำเร็จ
ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดเกิดขึ้นนะคะ
ต้องชื่นชมในจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์สันติราช
ไม่ว่าท่านจะสวมหมวกไหนท่านก็เป็นคนที่พิทักษ์ความสุขให้ประชาชนได้ ค่ะ